มาก ถ้าเกิดมัว ใช่แล้ว
เกริ่นเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าจะไม่อะไรนะ
เวลาจะยืดยาวไป เราไม่ต้องเกิดอะไรทั้งสิ้น
สำหรับผู้ชายที่โดนเราสองคนพูดถึงบ่อย
อ่าอันเช่ที่ทุกคนรู้จักกัน
ใช่ นะครับ
มากที่สุดในเวลานี้แล้วต้องต้องบอกว่าเป็นอย่างนั้นได้เลยนะครับ อ่า
เพราะว่าเป็นกุญสือที่คว้ามาแล้วทุกแชมป์กับห้าลีกใหญ่
เรียกว่าเยอะจริงครับคนนี้การันตีความสำเร็จได้
หัวแข็งดื้อแล้วก็ไม่มีความยืดหยุ่นเอาเสียเลยนะครับจนมาประมาณช่วงหลังปีสองพัน
เป็นต้นมาเนี่ยทำให้แบบเราเริ่มรู้จักเขาในอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเทรนเนอร์ที่ ยืดหยุ่นสูงปรับเปลี่ยนทีมตามทรัพยากรที่มีอยู่ นะฮะ
ซึ่งแตกต่างกับช่วงที่แบบเขาเริ่มคุมทีมช่วงแรกที่จะแบบค่อนข้างแข็งกล้าวนะครับถ้าพูดกันอย่างนั้นนะครับ
แต่ก่อนที่จะพูดถึง ตอนที่อัลเชอร์ติเป็นเทรนเนอร์ต้องบอกว่า
อิตาลีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง
ของวงการฟุตบอลอิตาลีเลยเพราะว่าเขาอยู่ในชุดโรมานะครับ
ที่คว้าแชมป์ซูกูเดโต้ในปีหนึ่งเก้าแปดสองถึงปีแปดสาม
แล้วก็อยู่กับมิลานด้วยนะครับ ตอนที่อยู่กับมิลานก็ได้ ยู ซี แอล อ่า ได้ สกูเดโตมาสองสมัยก่อนก็คือ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือปีเก้าหนึ่งกับเก้าสอง นะครับอืม
สามารถคว้าแชมป์ได้สองสมัยแล้วก็ป้องกันแชมป์ได้อะไรเงี้ย

อัลเชลติเนี่ยเลิกเล่นเป็นนักเตะอาชีพในช่วงปี
หลังจากนั้นก็อัญเช่ก็ไปฝึกอบรม
ซึ่งในนั้นก็จะมีการอบรมโค้ชด้วย
ซึ่งนักเตะอิตาลีที่เป็นโค้ชปัจจุบันเนี่ย
ก็คือจบการศึกษาจากที่นี่ทั้งสิ้น

จะต้องทำงานวิจัย

ส่วนภาษาอิตาลีอันนี้อาจจะออกเสียงได้ไม่ชัดเจนแต่ก็จะขอออกเป็นภาษาอิตาลีนะครับก็คืออิ

แล้วก็พอช่วงที่ที่ทำวิทยานิพลด้วยแต่ว่าก็ได้รับการชักเชิญเชื้อเชิญจากเทรนเนอร์ที่เป็นคู่บุญของอัลเชล็อตติก็คือ

ถึงเก้าห้า ครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว ฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาที่อิตาลีได้รองแชมป์โลกก็
ชุดนั้นก็มีอัลเชอร์ติทำงานอยู่

อ่าอันนั้นเลยอันนั้น เลยอัน นั้นเลยอันนั้นเลย
น่าจะเป็นบอลโลก ปีแรกที่ผมดูด้วย ใช่

ถ่ายทอดสดเนาะแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ นะครับ
แผนการเล่นที่อาริโกซาคีติดตั้งให้กับทีมชาติอิตาลีชุดนั้น

ซึ่งไอ้แผนการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
เขาเรียกว่าทำลายธรรมเนียมอิตาลีแบบดั้งเดิมออกไปค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าสี่สี่สองมันคือแผนการเล่นรูปแบบใหม่ในสมัยนั้นเหมือนกัน
คือมันไม่ได้ใหม่เอียบอ่องหรอกแต่ว่ามันใหม่กับอิตาลีค่อนข้างเยอะ
คนที่จะแบบดูภาพรวมของสนามเลยคนนี้เป็นคนที่ผู้เล่นที่ต้องเก่งมาก
พวกตัวตัวรุกทั้งหลายแหละตรง เบอร์ สิบ เนาะใช่ไหม ใช่ ซึ่งไอ้ แผนการเล่น
ถูกต้องถูกต้องผู้เล่น เบอร์สิบอ่ามัน คือเบอร์สิบมันคือเบอร์สิบ
ใช่ซึ่งไอ้แผนการเล่นสี่สี่สองที่ว่าเนี่ย
มันเป็นการสร้างอิทธิพลให้กับอัลเชลติในเวลาต่อมา
ตอนที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์อย่างเต็มตัวนะครับ
โดยสองงานแรกที่อัลเชลติทำงานก็คือ
เพราะว่า สาเหตุที่โซล่าต้องย้ายออกจากปามาไปก็คือ
อันเชลติเป็นคนขายเขาออกจากทีม

ที่อัชติวางเอาไว้ที่ปามาคือ สี่ สี่ สอง
ซึ่งมันไม่ เอื้อให้กับผู้เล่น อืม

เล่นไม่ได้อีกเล่นแบบผลงานไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็สู้ขายไปเลยดีกว่า
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก
สมัยที่อัลเชอร์ติคุมปาม่าก็คือ
อันเชลติเป็นคนที่ปฏิเสธการคว้าตัวโรแบโตบาโจมาร่วมทีม
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นครับผู้บริหารของปามาเนี่ยเขา ตกลงกับทางต้นสังกัดของบาโจ้ได้หมดแล้ว
ทำให้บาโจ้ไม่ได้มาร่วมทีมปามานะครับ
สาเหตุทำไมปาโจ้ไม่ได้ไปร่วมทีมปามาก็เหมือนกับโซล่าเป๊ะเลย
ใช่ สี่ สี่ สอง ไม่มีพื้นที่ว่างให้กับ เอ่อ ตำแหน่งเทคอติสต้า นั่นเอง นะครับอืม
ก็น่าเสียดายไป ยังยังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่ ยังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่
แต่เขาก็มีไปสัมภาษณ์ใช่ไปสัมภาษณ์กับอัลเชอร์ตินี่แหละ
ถือเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่เขาเสียใจมากที่สุดตอนที่เขาคุมปามา อืม นะครับ
ถึงขั้นออกมาออกมาพูดขนาดนี้ก็แปลว่า เสียใจจริง ใช่
เพียงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วความยึดมั่นถือมั่นในแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ของอันเชลติมันก็มาสิ้นสุดลง
เมื่ออัลเชอร์ติมาเจอกับชายที่ชื่อว่าซีเนดีนซีดาน นะครับ

เรื่องเล่าเกี่ยวกับการเปลี่ยนใจของอัลเชลติเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องเล่าด้วยกันครับ
เรื่องเล่าแรกก็ก็เคยเล่าไปตอน episode ซีดานเนี่ยก็คือว่า เพื่อนร่วมทีมมีการแบบขอร้องให้อันเชลติรอซีดานที่มาขึ้นรถบัสสาย นะครับ อืม
เราก็จะเล่าแค่นี้กันเพราะไปฟังของเวอร์ชั่นที่ซีดานก็ได้ อ่าไปฟังเวอร์ชันเต็มที่ episode ซีดานได้ ใช่ครับ
ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยอัลเชอร์ติเกิดการเปลี่ยนใจแล้วก็ใจอ่อน
สมัยนั้นจะเห็นได้ว่าโอ้สี่สี่สองเดิมของมันหายไปอืมอันเฉลติเลือกที่จะใช้แผนการเล่นสามสี่หนึ่งสองสี่สามหนึ่งสองสามสี่สองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแผนทุกแผนที่เซ็ตมาคือยังไงก็ต้องมีสี่ด่านอืมอืมแล้วในบางแผนก็คือจะมีลงมาเล่นหน้าต่ำด้วยอะไรอย่างงี้ก็มีอ่าใช่นะครับ
เพียงแต่ว่าเส้นทางการคุมทีมของอัลเชอร์ติกับยูเวนตุสมันมันไม่นานนะครับ อืม
แค่สองปีเพราะสุดท้ายแล้วอัลเชลติก็โดนปลดออกจากการเป็นเฮชโค้ชที่
เพราะว่าล้มเหลวในการคว้าสกูเดโต้นั่นเองนะครับ อืม ไม่เกี่ยวกับพ่อดื้อหรอกเนาะ อ่า ไม่เกี่ยวครับเกี่ยวกับผลงาน ในลีกล้วนๆเลย นะฮะ ต่อมาครับ เอ่ออันเชลติก็ว่างงานอยู่ไม่นานครับไม่นาน หลังจากนั้นเขาก็ได้รับการเทียบเชิญจาก เอ ซี มิลานครับให้มาทำหน้าที่ในการเป็น เฮดโค้ชแทนฟาติเต ริม เทรนเนอร์ชาวตุรกีของมิลานตอน อืม อืม
นั้นนะครับเพราะว่าผลงานของฟาติเตอริมค่อนข้างแย่นะครับแต่ว่า
คำถามอยู่เหมือนกันเพราะว่าอัลเชอร์ติเองก็เพิ่งล้มเหลว
มากนะ นานมากถือเป็นนานมาก เพียงแต่ว่า ถ้านับ
เฉพาะแค่สกูเดโต้เนี่ย สามารถคว้าได้แค่สมัยเดียวเอง
นะครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ สองสมัยเนี่ย อืม
เลยนะครับ อืมนะครับแล้วจุดที่น่าสนใจไปกว่านั้น อ่า
กลายเป็นทีมที่น่าหลงไหลมากที่สุด ทีมหนึ่งของยุโรปนะครับอืม
อย่างผู้รักษาประตูก็มีแบบเนลสันดีด้าใช่ไหม
กองหลังมีเป่าโลเมาดีนี่อเลสซานโดเนสต้า
ใช่ไหมครับมาคอสคาฟูนะครับกองกลางก็คาเรนเซดอฟอันเดียปีโลลิคาโด
กาก้า มีอังเดรเชฟเชนโกฟิลิปโปอินซากี้ อะไร
เทือกนี้นะครับ แล้วก็ในไลน์ของเปียโร่เนี่ยน่าสนใจมาก
ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยอันเดียปิโลคือนักเตะ กองกลางตัว
ก็คือควาติสต้านั่นแหละ แต่ว่าในยุคของอันเช่เขา
คุมเกมลุกคุมเกมรับคุมจังหวะทุกอย่างใน ในแนวตัวเองนะครับ
ก็ต้องปรับแผนนะครับสุดท้ายก็มาลงตัวที่แผนการเล่น
ก็คือเป็นแผนต้น คริสต์มาสนะครับ ใช่ใช่แผนนี้ก็ค่อนข้างดัง อ่าต้นต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสอะ
เพราะว่าแผนการเนี้ยแผนการเล่นเนี่ยมันทำให้
ฉายอะเออเฉิดฉายครับ แล้วก็มันมีตัวพึ่งงานแบบโดดเด่นมาก
ซึ่ง แผนการเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็เป็นแผนการเล่นที่ทำให้มิลานสามารถเอาชนะลิเวอร์พูล
แล้วก็คว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้ นะครับ อืม เป็นปีที่ลิเวอร์พูลก็
เรียกว่าไงดีกะว่าจะมาย้ำแค้น อ่าไม่รอด ไม่รอดครับ
เจอฟิลิปโปอินซากี้เข้าไปหลุดกับดักล้ำหน้าไปยิงอะไรเงี้ยครับ
ก็ เละเทะ ไป ใช่ ไส้ แตก ไส้แตกไส้ แตก แมตช์นั้นไส้แตกใช้คำนี้เลย จริงครับ
หลังจากที่อยู่กับมิลานมาพัก ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ
คราวนี้อัลเชอร์ติเริ่มออกไปผจญภัยที่ต่างแดนแล้ว อืม
หลังจากนี้อัลเชลติจะแทบจะไม่ได้กลับมาทำงานที่อิตาลีเลยเขาจะแบบไปประจนภัยอยู่ นานมากนะครับ
ด้วยฟุตบอลที่สวยงามของมิลานที่เล่ามาทั้งหมดนะครับทำให้อัชรติเนี่ย
ถูกเทียบเชิญจากโรมันอับราโมวิชเจ้าของเชลซีในเวลานั้นนะครับ อืม
ให้มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เชลซีนะครับ
แต่ที่จริงก็ต้องบอกว่ามันมีเสียงเตือนจากคนภายนอก เกี่ยวกับการประคุมเชลซีเนี่ย
มันมันเหมือนเป็นรังอสรพิษ อืม อืมนะครับ โดยคนที่เตือนคนนั้นก็คือ
เชลซีมันอันตรายมากนะอันเชลติ ถ้าเป็นไปได้อย่ามา อ่า
นะครับอย่ามา แถวนี้แถวนี้มันเถื่อน เออถ้าไม่แน่จริง
จะอยู่ไม่ได้นะฮะ นั่นแหละครับ สุดท้ายก็อันเชลติ
ก็ปฏิเสธคำคำแนะนำของสโคลารี่ก็มาคุม เชลซีนะครับ แต่ว่าการมาคุมเชลซีเนี่ย อืม
ทำให้อัลเชอร์ติค่อนข้างอึดอัด อึดอัดมากเพราะว่า มันมันค่อนข้างจูนทีมยาก
เพราะว่าทีมมีผู้เล่นที่แบบทับซ้อนกันหลายคน เอาอย่างง่ายๆครับ
แฟรงค์ แลมพาร์ด มิเชล บัลลัก เดโก้เนี่ยโอ้มันมันใกล้กันมากนะสามคนเนี่ยเอาจริงๆอะ
อืม เอ่อทำให้แบบอัลเชอร์ติก็แบบไม่รู้จะใช้แผนยังไงดี
ที่จะให้ทั้งหมดเนี่ยเล่นด้วยกันได้นะครับ สุดท้ายก็มาจบด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สาม อืม
นะครับ ซึ่งเป็นแผนการเล่นที่ มูลินโยใช้อยู่แล้วนะครับในช่วง
ในช่วงที่คุมเชลซี นะครับซึ่งแผนการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างเอื้อประโยชน์
กับแฟรงค์ลำพาดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในบางครั้งอันเชลติ
ก็จะมีปรับแผนไปเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง บ้างเพื่อให้คู่แข่งเดาทางได้ยากขึ้น
นะครับ ซึ่งไอ้แผนการเล่นสี่สามสองหนึ่งเนี่ยเป็นแผนการเล่นที่ผมชอบ
นะตอนที่ดูเชลซีอะเพราะว่าส่วนตัวผมชอบนิโกล่านิวก้า
แล้วอนาก้าเป็นผู้เล่นที่เล่นกองหน้าตัวต่ำได้ดีมากมากอืม
และไอ้แผนการเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยมันเอื้อประโยชน์กับการเล่นของอเนลก้ามากๆเลย
นะครับ ใช่ใช่ ซึ่งจริงในในการให้สัมภาษณ์ในหลายครั้งของอเนลก้าเนี่ย
เขาพูดมาตลอดเลยว่า ถ้าเขาเลือกได้เขาจะไม่เล่นกองหน้าตัวเป้า
เขาชอบ เล่นกองหน้าตัวต่ำ เออ เขาย้ำในในทุกบทสัมภาษณ์ที่แบบมีคนถามเรื่องตำแหน่งการเล่นอะ อืม อ๋ อ
เขาจะพูดเรื่องนี้บ่อยมาก แล้วก็เป็นอันเชลติที่คนที่เป็นคนเอื้อตำแหน่งการเล่นเนี้ยให้กับเขาอืม
นะครับ อ่าแต่ว่าปัญหามันก็มาที่ซีซั่นที่สองของอันเชลติกับเชลซีครับ อืม
อ่าเออแล้วด้วยค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์ที่ว่าเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ตอนนี้จะถูกจับไปนั่งสำรอง อ่า อ่า

อืม เพราะในด้านหนึ่งถามว่าอันเชลติจะเอาด็อกบาร์ไปนั่งสำรองได้ไหม
มันไม่ได้เพราะด็อกบาร์คือสัญลักษณ์ของทีม

จะนั่งสำรองเพราะฉะนั้นแล้วอเดลก้าเป็นคนที่ต้องเสียสละไปถูกจำกัดการลงสนาม
แล้วก็ทำให้ภาพรวมของเชลซีฤดูการนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เชลซีไม่ประสบความสำเร็จในรุ่นการที่สองของอันเช่
แล้วก็กระเด็นตกเก้าอี้ไปในที่สุด นะครับ
จากนั้นอัลเชอร์ติก็ ไปผจญภัยต่อที่ แดนน้ำหอมนะครับที่ฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ อืม
แต่ว่ามีอะไรให้จดจำค่อนข้างเยอะนะครับ
คือ เรียกว่า อันเชลติเขา พยายามทำให้ผู้เล่น ของเปเชีย
รวมตัวรวมกลุ่มกันเป็นเป็นเป็นก้อนเดียวกัน
แม้ว่าจะอยู่ในเมืองหลวงของฝรั่งเศสก็ตาม
โครงสร้างพื้นฐานอย่างสนามซ้อมก็เข้าขั้นแย่
เขาบอกว่าเฮ้ยสนามซ้อมของเราเนี่ยตอนนี้มันย่ำแย่มากเราจะ
เราจำเป็นต้องมีการปรับปรุงสนามซ้อมให้มากขึ้น
คือเข้าใจว่าถ้าผมจำไม่ผิดก็คือว่า
มากกว่ายุคก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
ก่อนที่จะเป็นยอดทีมก็เป็นคำกล่าวที่ไม่เกินเลย

ใช่ครับคือเขาคือเขาแค่ไม่ได้มาไม่ได้คุมทีมอย่างเดียว
อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากเพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องที่แบบ
โหมันไม่ใช่แค่ทีมเล็กธรรมดาแบบมันเล็กมากแล้วแบบ
ไม่อยากจะเชื่อมาก่อนก็สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริง

แล้วอะไรก็ตามที่มันจะทำให้สถานการณ์เงินตัวเองดีขึ้นเนี่ย

คือได้ร่วม งานการซ้อมมันแค่แบบไม่กี่เซสชั่นเท่านั้นเองแล้วแบบถูกขายไปนะครับอืม

ไม่มีก็ไม่เป็นไรงั้นใช้ สี่สามสาม ก็ได้ นะครับ
แล้วพอแผงกองกลางที่มันแน่นมากอย่างเงี้ยมันทำให้เกมลุกก็เล่นง่ายนะครับ
ยิ่งทำให้แบบพวกตัวลุกทั้งหลายเนี่ยมันเล่นเกมลุกสบายเพราะว่าเกมรับไม่ต้องห่วง
จนต้องยอมรับจริงว่านี่มันคือแบบโคตรกุญสือของของโลกจริง
คว้าลาลิก้าให้กับเรอัลมาดริดได้นะครับทำให้การคุมทีมระหว่างเรอัลมาดริดกับอันเชลติมันก็จบแค่สองฤดูกาล นะครับ อืม
ทางฟอริติโนเปเรสที่เป็นประธานสโมสรของทีมก็ยอมรับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากที่จะต้องแยกทางกับอันเชลติ
เพราะว่าต้องไม่ลืมจริงครับว่าก่อนหน้าที่อัลเชอร์ติจะมาคุมคุมเรอัลมาดริดเนี่ยเรอัลมาดริดไม่ประสบความสำเร็จบนเวทียุโรปมันนานมากเลยนะครับ
ตั้งแต่ยุค เดบอสเก้เลย หายไปเป็นสิบเกือบสิบปีครับแล้วมันได้สำเร็จก็คือยุคของอันเชลติอืม อืม
ซึ่งถามว่า มันปลดยากเหมือนกันเพราะอันเชลติก็คือเทรนเนอร์ที่ประสบความสำเร็จแล้วพาทีมคว้าถ้วยที่ทีมอยากได้มากๆแล้วไม่ได้มานานเนี่ย
มันก็ตัดสินใจยากเหมือนกันแต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมปลด อันเชลติ ออกจากทีมไป นะครับ อืม
เพียงแต่ว่า อัลเชอร์ติเลือกที่จะปฏิเสธที่จะไป กลับไปมิลานนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีอาการที่เรียกว่าโรคช่องไขสันหลังตีบแคบ
หลังจากที่อัลเชอร์ติใช้ชีวิตไปตลอดหนึ่งปีที่ประเทศแคนาดาใช่ไหมครับ อันเชลติก็กลับมาทำงานฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับ
แต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของ เชิงลึก เพราะว่าอัลเชอร์ติเป็นคนที่ ชิลเกินไปพี่
เออชิลเกินไปคือ คือเรียกว่ายังไงอะ คือด้วยความเป็นคนอิตาลีอะมันค่อนข้างง่ายๆสบายๆนะครับ
แล้วการฝึกซ้อมของอัลเชอร์ติมันก็ไม่เข้มข้นเลยพี่

แล้วการฝึกซ้อมในยุคที่ผ่านมายุคก่อนหน้าอัญเช่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
การฝึกซ้อมมันจะค่อนข้างเข้มข้นเข้มงวดแต่พอเป็นยุคอันเช่มันแบบมันสบายเกินไป
คนไหนบ้างที่แบบไปแจ้งให้กับบอร์ดบริหารทราบว่าแบบการฝึกซ้อมของยุคอันเช่ไม่ไม่ดี
มันง่ายเกินไปมันชิลเกินไปเปลี่ยนผู้จัดเปลี่ยนเทรนเนอร์ได้ไหม
เท่าที่มีการเปิดเผยก็คือมีชื่อของฟิลิปลาม
มีฟิลิปลามมีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
ผมไม่แน่ใจว่ามีโทมัสมูลเลอร์ไหมอันนี้ไม่อันนี้จำไม่ได้จริง
แต่ว่าที่จำได้ก็คือนี่แหละ
เลวานกับฟิลิปลามเนี่ย ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ครับ แล้วก็มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆเพราะในท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่า
จริงอย่างยุคอลิโกซาคีก็ก็น่าจะมีปัญหาเออไม่ใช่อลิโกซาคีเอ่อโจวานนี่ตราปาโตนี่ก็เหมือนว่า จะมีปัญหาเหมือนกัน อ่า
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเล่าลือกันมาว่าฟิลิปลามกับเลวานอฟสกี้ไปแทงข้างหลังโค้ช
ไม่ไม่ confirm นะไม่ confirm เขาเขา เล่ากันมาเขาเล่ากันมาแบบนั้นนะครับ อ่า
คราวนี้ อัลเชอร์ติก็ กลับไปทำงานที่อิตาลีเป็นครั้งแรกในรอบโอ้หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ
หลายปีอยู่เหมือนกันก็คือการกลับไปทำงานให้กับนาโปรลี นะครับ
การทำงานให้กับนาโปรลีครั้งนี้ถือว่าอัลเชลติ เจ็บไม่จำ เจ็บไม่จำ
เพราะว่า ไม่เข็ด

จริงที่นาโปรลีเนี่ย อัลเชอร์ติก็เจอปัญหาเดิมเลย
เพราะว่าการฝึกซ้อมของอัลเชอร์ติก็ไม่เข้มข้นก็กลายเป็น ปัญหาเหมือนที่ที่เขาถูกถูกขับออกมาจากบาเยิร์นนั่นแหละอืม
คือต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะเทรนเนอร์ก่อนหน้าที่จะมาเป็นอัชรติเนี่ยมันคือมอริซิโอซารี่
แล้วซารี่เนี่ยขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วในเรื่องของความดุความเข้มงวดในการฝึกซ้อมเขาเขาเอาจริงเอาจังมาก
ซึ่งอัลเชอร์ติก็คือสายชิล เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยมีปัญหาเรื่องของการฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่ง นะครับอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่านั้นไม่ใช่ปัญหาเดียวที่อัลเชอร์ติเจอ เพราะว่ามันยังมีปัญหาก็คือ บรรดานักเตะของนาโปลีในเวลานั้นเนี่ยเขาไม่พอใจแล้วก็แข่งข้อกับท่านประธานของนาโปลีก็คือ ออเรลิโอ เดลาเลนติส
คือตอนนั้นมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะคือคืออย่างนาโปลีมันมีบางช่วงที่ฟอร์มมันมัน drop ลงไปแล้วเหมือนว่าท่านประธานเราเอ่อท่านประธานของนาโปลีก็คือลอเรนติสเนี่ยเขามีการสั่งให้นักเตะเข้าแคมป์
คือในอิตาลีมันมันมีธรรมเนียมประมาณนี้อยู่แบบถ้าแบบทีมทีมไหนฟอร์มไม่ดีอะจะมีการสั่งเข้าแคมป์อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์จนกว่าทีมจะชนะอะไรก็ว่าไปแล้วนาโปลีทำแบบนั้น
แล้วบังเอิญนักเตะจำนวนมากก็ไม่พอใจว่าแบบทำไมต้องมาเข้าแคมป์ มันไม่มันไม่จำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีปัญหาขึ้นมาในบรรดากลุ่มนักเตะนะครับ
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเหมือนกันที่ทำให้สุดท้ายแล้วอัลเชอร์ติก็เลยโดนปลดออกจากนาโปลีนั่นเอง

ทีมต่อไปก็คือการกลับมาที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่ง
เป็นสิ่งที่เราน่าจะคงยังจำกันได้เพราะมันเพิ่งผ่านไปแค่สองปีเสร็จ

มันก็ ไม่ประสบความเร็จจาก
มันก็ขาลงแล้วก็ อะก็ไม่
จะบอกว่าไม่แปลกก็ไม่ใช่มันก็แปลกอยู่ดีป่ะ
แปลกมันแปลกมันแปลกมันแปลกมันแปลก

อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้นะครับ
แล้วก็จบได้แค่อันดับสิบสองกับอันดับสิบ เท่านั้นเอง

เขาเป็นเขาเป็นคนที่ที่ดึงฮาเมสมาป่ะ

ใช่เขาเป็นคนดึงฮาเมสมา

อ่าอ่าอ่า ลอง
รู้สึกว่าคนติดตามฮาเมสน่าจะประมาณหลักร้อยล้าน

อืม เออก็เป็นข้อดีของกุญซืออย่างอาเชลติเนาะที่ดึง ดึงนักเตะระดับฮาเมสมาได้เนาะ ใช่ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ถูกต้องเลยครับเพราะว่าถ้า พูดกันตามตรงคือถ้าไม่มีอันเชลติผมเชื่อว่าฮาเมสไม่มาเอเวอร์ตัน เอออืม

อืมแล้วจริงจริงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงแล้วคนอย่างฮาเมสเขารู้จักทีมเอเวอร์ตันหรือเปล่าเขาอาจจะรู้จักลิเวอร์พูลแต่เขาอาจจะไม่รู้จักเอเวอร์ตัน

กลายมาเป็นกองหน้าที่เก่งอีกครั้งหนึ่งได้ อืมคือต้องบอกอย่างนี้ครับ อ่า
ว่ายุคก่อนหน้าที่จะอัลเชอร์ติจะมาคุมเอเวอร์ตันเนี่ย
เอเวอร์ตันมีปัญหาในการใช้งาน ดอมมากเลยดอมก็คือโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเนี่ยปัญหาเยอะมาก
คือไม่ใช่ปัญหาในแง่ของนิสัยนะแต่ปัญหาว่าเขาไม่สามารถปั้น คาเวิร์ดเลวินให้เป็นกองหน้าได้อะ
คือถ้าใครเคยดูเอเวอร์ตันในยุคก่อนหน้าอันเชอร์ติคุมอะ คาเวิร์ดเลวินอะเล่นตำแหน่งที่แบบประหลาดประหลาดเยอะมากพี่ตะ
คือพูดง่ายคืออัลเชอร์ติคือคนที่ชุบชีวิต โดมินิคคาเวิร์ตเลวินให้กลับมาเป็นกองหน้าที่โคตรอันตราย ของวงการฟุตบอลอังกฤษได้ นะครับ
แต่มันแย่ลงแย่ลงเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเขาเริ่มมองไปที่การย้ายทีม

แล้วก็หาคนที่มีบารมีสูงพอที่จะมาควบคุม

พอเขาคิดไปคิดมาแล้วมันก็เลยชื่อเดียวก็คืออัลเชลติ
อันเชลติก็เลยทิ้งเอเวอร์ตันไปมาคุมเรอัลมาดริดแทน
กับการที่แบบอัเชอร์ติผลัดจากทีมจากไปแล้วก็แบบไปอยู่ราชาชุดขาวเลย
อันนี้ก็ ใครที่เป็นแฟนเอเวอร์ตันก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ

อัลเชอร์ติก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่เป็น นัยสำคัญ
ต้องพูดอย่างนั้นก็คือก็เน้นความเรียบง่ายเน้นความสไตล์ของอันเช่เลยก็คือว่า
นักเตะนักเตะภายในทีมมันเล่นยังไงก็ยำรวมกันเล่นแบบนั้นแหละ
ไม่ได้ไปปรับโครงสร้างอะไรตัวที่เล่นดีอยู่แล้วเล่นแบบเป็นขุมกำลังแดนกลางสำคัญ
สปีดค่อนข้างสูงในการที่แบบโจมตีด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จริงจริงมันก็คือการการ
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างเยอะกับการสร้างเรอัลมาดริดชุดนี้นะครับ อืม อ่า
เรียกว่าถ้ามองอีกในแง่ดีก็คือว่าเป็นการให้อิสระนักเตะในการปล่อยของ
มันไม่มีโครงสร้าง อ่าไม่ได้มีโครงสร้างอะไรแบบขนาดคือถามว่ามีไหมมันมีแต่ว่ามัน มันไม่ใช่แบบเป็นโครงสร้างที่แบบ
โค้ชจะมาวางกรอบแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะต้องเล่นแบบนี้มันมันไม่ใช่สไตล์อันเช่ ต้องบอกแบบนั้น นะครับใช่ใช่ ใช่ใช่
โดยที่ทีมก็มีตัวเก่าหลักเลยเท่าที่ดูมาก็คือสี่คนนี้แน่นอน
ใช่ใช่ ทั้งเก๋าในเชิงของความสามารถแล้วก็แก่ด้วย
ใช่ใช่ทั้งคือมันถึงว่ามันมันเหมาะสมกับคำว่าเก๋าที่สุดแล้ว
เพราะทั้งอายุ ทั้งความสามารถนี่คือใช่ที่สุดแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่ามันก็มีความโชคดีอยู่เหมือนกันนะ
ทำให้สุดท้ายแล้วอัลเชอร์ติก็มาปิดจ๊อป ที่ตัวเองเคยทำไม่สำเร็จในช่วงการคุมทีมเรอัลมาดริดยุคก่อนนะครับ
ไม่พอก็คือ สามารถพาทีมคว่ำ ทีมทีมหนึ่งได้ในที่สุด
คือตอนแรกว่าจะล้างแค้นสองพันห้าเอาเขาก็มาล้างแค้นกันแล้วเนาะอีกทีนึง
เขาก็มาย้ำแค้นกับ เอ่อ ลิเวอร์พูลอีกรอบนึง ย้ำแล้วย้ำอีกอะ

แต่ว่า ไอ้ไอ้ ไอ้รอบ รอบนี้ รอบเนี้ยมัน มัน มันพูดถึงอันเชลติ อันเชลติคนเดียวไงอือฮึ
อันเชลติโดนลิเวอร์พูลซัดซะตอนสองพันห้าเนาะ แล้วก็อะ อีก อืม
ถัดจากนั้นมาก็มาล้างแค้นสำเร็จ

โดนทั้งขึ้นทั้งร่อง ซึ่ง
แล้วใช้วิธีการที่เขามีก็คือใช้วิธีการสวนกลับคมๆแบบเขาเลย

ก็คือตัวทีเด็ดที่เขาวางหมากไว้ซึ่งมันก็มันก็เห็นได้ชัดว่าสุดท้ายมันก็ตรงนั้นจริง
เขาก็ประกบมาดีแบบทำได้ดีตลอดแล้วมาพลาดลูกนั้น
แทบจะ แทบจะ เรียกว่าทีเดียวเลยมั้งด้วยซ้ำ อืม

มันก็เป็นเป็นคือคือ เขาเรียกอะไร จังหวะ ฟุตบอลเนาะ
ใครละเอียดกว่ากันแล้วใครเนี๊ยบกว่ากัน
แล้วมันก็แบบเป็นเป็นจุดเล็กๆซึ่งซึ่งอย่างที่บอกอะมันมันมันไม่ได้บอกว่าอุ๊ย มาดริด แข็งกว่าลิเวอร์พูลแข็งกว่าหรือ

มันวัดกันที่รายละเอียดณหน้างานเท่านั้นเลยใครพลาด
ใครพลาดก็ก็ก็เสียโอกาสไปอะไรเงี้ย
แล้วก็มันสะท้อนถึงเรื่องของความยืดหยุ่นด้วยนะ
ว่าแบบเขายืดหยุ่นพอที่จะแบบปรับแผนการเล่นเพื่อมารับมือกับลิเวอร์พูลด้วย

ทุกอย่างเป็น format เดิม ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาของลิเวอร์พูลที่จะอะ
เนี่ยที่ซื้อกองน่งกองหน้าใดมาเนี่ย
ก็ต้อง เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้จริงเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเหมือนว่า
อย่างสคอตเดฟมันก็ไม่สามารถที่จะไป

การเล่นแบบหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ในสคอตเดฟก็มีแต่ก็เป็นตัวที่ลงไปแล้วทดแทนอะ
มันไม่ใช่เป็นตัวไปแล้วเปลี่ยนวิธีการเล่น

คือเหมือนเปลี่ยนสไตล์การเล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งเกินไป
ซึ่งแบบมันไม่ได้ฉีกไปกว่ารูปแบบเดิมเท่าไหร่อันนี้
อันนี้พอพูดเรื่องนี้นอกเรื่องนิดเดียวแชร์ขำ
ความตลกคือคือแฟนพี่ดูด้วยกันคืนนั้นใช่ไหม
แล้วก็ก่อนคือแฟนไม่ใช่คนดูบอลเลย
เริ่มเราเขามาเริ่มดูบอลกับพี่

เออมาดูแล้วก็เขาก็รู้สึกอินด้วย
เขาก็มีความสนุกเอ้ยดูดู

ความขำคือเขาพูดออกมาโดยที่พี่ไม่ได้ไกด์เลยนะ

ทีมนั้นน่ะทีมสีขาวเขารู้หมดแล้ว

บอกเลยว่าคนไม่ดูบอลจริงจังยังดูออกว่าแบบเออ

มันชัดมากถึงถึงความเก่งของอันเช่แล้วก็ปัญหาของลิเวอร์พูล

ซื้อแบบซื้อตัวแบบยอมทุ่มก็นั่งหนัก

แล้วซื้อแบบตัวที่
พูดตรงว่าแฟนลิเวอร์พูลแอบขัดใจนะ
พี่ยังแอบขัดใจว่าใช่เหรอวะ
ใช่ผู้เล่นอย่างที่เราอยากได้จริงเหรออะไรอย่างนี้

เพราะเป็นกองหน้าไม่ไม่ใช่กองหน้าสไตล์ลิเวอร์พูลอะคนเนี้ย

แต่อย่างที่บอกรู้สึกว่าโอเค
ถ้าเราเปิดใจก็คือเขาอาจจะเห็นแผลบางอย่าง
แล้วก็คงอยากปรับ วิธีการเข้าทำ

อืมก็รอดูมา
กลับมาที่อันเช่ของเราพูดชื่อนี้แล้วช้ำใจเหลือเกิน
คือจริงจ๊อปที่เขามาบาดริดก็คือจริงก็คือ
ตั้งใจที่จะมาพาทีมเป็นแชมป์ลาลิก้าให้ได้
เพราะด้วยเพราะด้วยโอกาสจริงถ้าแบบพูดแบบไม่เกรงใจ
คือโอกาสซีซั่นที่ผ่านมามันมันง่ายมันง่ายขึ้นจริง

มันไม่เคี่ยวเท่าไหร่แต่ว่ามันถามว่ามันมันยากไหม
เพราะเขาเป็นแชมป์เก่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมอืมใช่
เหมือน หลายปีก่อนไงอ่า อ่า
ใช่ ก็ ก็ดูจากการจับฉลากแชมเปี้ยนลีกอะปีเนี้ย
ใช่มันจะมีความรู้สึกนั้นอยู่มันไม่เหมือนช่วงแบบสักสามสี่ปีที่แล้ว

อันนี้แบบ ขนลุกนะแบบไม่อยากเจอว่ะ แต่ถ้า
เออ มัน มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นไป ไปซะแล้วกับบาร์ซ่ายุค ไอ้ ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ อืม
ใช่ใช่ ก็ตลกดีก็ตลกดีมันก็มันมีขึ้นลงตาม เหมือนหุ้นเหมือนหุ้น เหมือนหุ้น อ่าอ่า
มีขึ้นก็มีลง ใช่ใช่ นะครับก็ ก็ประมาณนี้ครับเรื่องราวของอันเชโอ เค
ติก็คือว่า ประมาณนี้ อี พี นี้เหมือนเรา recap อะเนาะเราเหมือนเรา recap recap
เรารีแคปเพราะว่าเพราะถ้าให้ลงลึกทุกทุกทีมที่อันเช่คุมอะโอ้ไม่ไหวนะ
ผมว่ามันจะไม่ใช่นี่ขนาดแค่เรารีแคปเนี่ยเราอัดไปห้าสิบสี่นาทีนะ
ใช่ อืม เออ นี่ตัดต่อออกมาก็น่าจะประมาณสี่สิบโดยประมาณสี่สิบกว่า
ผมไม่งั้นไม่งั้นยาวเป็นสองชั่วโมงแน่เพราะว่าจริงมันลงลึกได้อีก
เพราะจริงอย่างผมก็มีหนังสืออัญเช่ซึ่งแบบมันก็เขียนละเอียดเยอะเลย
ยิบอะ นอกจากจะเป็น recap อันเช่เรายัง recap extra time มาเรื่อยๆนะ เราก็จะมี ยิบเลยครับก็เลย ใช่ใช่
อย่างที่เราบอกครับ เพราะว่าเราพูดถึงอันเช่เรื่อยๆแล้วจริงๆอะ
ถ้าย้อนกลับไปฟังไอ้ ไอ้ อ่า อี พี ที่เราพูดถึงอย่างซีดาน
อย่างใดเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของอัญเช่อยู่ในนั้น ทั้งเยอะทั้งน้อย
อยู่เรื่อยเรื่อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเหมือนมันเหมือนกับการเออ ใช่ใช่
เหมือนกับเมื่อกี้พอพออ่านเพราะพอฟังบอยพูดไปเรื่อยๆเออ
ซีดานเราพูดอย่างนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช่ใครใครอยากฟัง
โซล่าโซล่ายี่สิบห้า อ่าโซล่าโซล่าอีกอันหนึ่งนะครับเขาเขาเป็น
บนโลกนี้ บนโลกฟุตบอล ใช่ใช่

อย่างปีเก้าศูนย์เนี่ยเขาก็เป็นอีกคนนึง
พอหลังปีสองพันเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย

ก็ยังแชมป์อะอืมแต่พอมาอยู่
นั่นคือ กุญซือระดับอัลเชล็อตตินะ ใช่

สภาพทีมต้องบอกว่าสภาพทีมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทีมที่จะลุ้นอะไรได้เลย
ช่วงนั้นอะใจชื้นหลังจากเห็นตัวได้อันเช ลติมาโอ้โหดูแบบไม่ธรรมดาแต่คิดว่าเป็นช่วงที่แฟนเอเวอร์ตันน่าจะปวดใจที่สุดแบบเล่น ไม่ได้ดีเลย ใช่ squad depth ก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นเอาจริงๆนะ อืมอืมอืมอืม มันก็จะมีตัวจริงซับเป็นหลักเนาะที่ทำได้ดี นะ ใช่ ก็นั่นแหละครับก็แฟนเอเวอร์ตันก็รอดูซีซั่นหน้ากับ
การคุมทีมแบบเต็มตัวของแฟรงค์ลัมพาร์ด อ่า นะ
เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินเสื้อฟ้าฟ้าเหมือนกัน
น่าจะคุ้น ตาอยู่ สุ ภาพบุรุษเชลซี นะฮะ โอเค อืม
ประมาณนี้ครับซีซั่นนี้หมด หมดหมด
เพราะว่าพูด ยิ่งพูดก็ยิ่งมียิ่งมีเรื่องขึ้นไปอีกอะ
สำหรับอันเช่เนี่ย ก็ นี่ขนาดแบบว่าผมพยายามแทรก
น้อยที่สุดแล้วนะแบบปล่อยให้เรื่องมันไหลไป ก็โอ้โห
ปาไปยาวยืดอยู่นะครับก็โอเคก็ยังไงก็อะก่อนไป
ของโชเฟ่มูลินโยบอกไปเลยแล้วกัน
เพราะว่าเราทิ้งท้ายเอาไว้ใน อี พี ที่เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้ทำเองลืมทำเองลืมเอง
น่าจะประมาณสามสิบปลายมั้งครับ

ก็เราเคยทำเรื่องของมูลินโยไว้แล้วก็ทิ้งท้ายว่าจะมี part ที่๒
แล้วก็เฉลยเลยกันว่า อี พี หน้า อี พี สี่สิบสี่ก็เป็น part ที่สองของโชเซ่มูรินโญ่
สำหรับแฟนของจามูของเราก็เตรียมตัวไว้

แน่นแน่นอนครับเรื่องนี้เพราะว่าเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับการคุมอินเตอร์มิลาน

อันนี้บอกบอกหมดเปลือกเลย อี พี นี้บอกหมดเปลือกครับว่าเป็น
เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญของมูลินโยสมัยที่คุมอินเตอร์มิลาน
อ่า นั่นล่ะ อืม
เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะ รู้รู้ภาพรวมอยู่แล้วว่าโอเคปีนั้นทริปเปิ้ลแชมป์ใด
ในสคริปต์ของ อี พี สี่สิบสี่ มาจากปากของมูลินโยหมดเลย
พูดง่ายคือถ้ามันจะผิดก็คือผิดตรงที่นักเตะมันโกหก

เงียบๆเหงาๆก็ลุ้นตลาดนักเตะกันไป

เราก็ยังมาบ่ายสองโมงเหมือนเดิมวันเสาร์
นะครับในช่องทางเดิมที่ทุกคนฟังอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ นะครับ อ่า ยูทูบ ไทยรัฐออนไลน์
ก็เหมือนเดิม ช่วงนี้มีประเด็นมีอะไรอยากให้เราพูดก็แนะนำเข้ามาได้ใน
ในตัวคลิปรายการนะครับก็มีอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้
เราก็จะได้รับสารตรงนั้นมาเผื่อจะเอามา มาพูดคุยมาหาข้อมูลใดๆนะครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้มีแต่มาหลังไมค์เนาะเป็นเป็น เป็นกลุ่มกลุ่มคนรู้จักคนในวงการอะไรอย่างเงี้ยมามาช่วยหลังไมค์บ้างอืม ใช่
อยากให้ท่านผู้ฟังลอง ลองดูครับ แชร์เข้ามาได้เราก็เปิดรับอยู่ประมาณนึงอยู่แล้ว
พูดว่าเราเปิดรับก็ดูดีมากจริงบางทีเราก็ตัน
ก็จริงๆไม่ว่า อี พี ก็ อี พี หน้าเราก็สปอยไปแล้วนะก็ทุกอย่างก็ครบถ้วน
เตรียมตัวเตรียมความมันไว้ให้ดีสำหรับคนนี้ ชื่อนี้พูดยังไงก็มัน
ใช่ นะครับก็อะรอ
ลองติดตามกันแล้วกันสำหรับ อี พี หน้านะครับ

ยังไงก็ติดตามพวกเราได้เวลาเดิมบ่ายสองนะครับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ

เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที